หุ่นสะโอดสะองแล้วก็คิ้วโก่งด้วย

เป็นสามเณรต้องโกนคิ้วให้กิ้งเกลี้ยงฮะ
แต่ว่ารอบนี้เจอสามเณรคิ้วโก่ง

ให้เห็นภาพไว้ก่อนนะฮะสามเณรรูปหนึ่งผิวพันธ์ดี
ผิวพันธุ์ดีหุ่นดีรูปร่างดีขายาวดี

และแต่การโพสต์ท่าไม่ธรรมดา

แทบแตกอะตาแทบแตกเลยนะเลิศจ้ะใครพูดแม่ทัพลิงพูดเลิศจ้ะลูกสาวแต่คิ้วเนี่ยไม่โกนบ้างเหรอ

เขามีภาพที่เป็นหน้าชัดเลยนะเราเราคาดเอาไว้นะ
คือก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันห่วงน่าห่วง

แต่ถ้าจริงใจคอไม่ดีเลยจริง
ให้เกลี้ยงเกลาเหมือนศีรษะท่านตรวจสอบแล้วเฮ้ยจริงว่ะ
สามเณรจริงฮะแต่เป็นสามเณรชาวสปลาว

มหาจุฬาลงกรราชวิทยาลัยคณะมนุษยศาสตร์ภาษาภาคภาษาอังกฤษ

แต่ว่าพระไทยกับพระสวปก็ต้องมาตำราเดียวกัน
ดังนั้นก็ต้องมีการโกนคิ้วเช่นเดียวกันนะฮะ
ก็เลยมีการฝากไปยังพระอธิการบดี
ตักเตือนสามเณรรูปนี้ให้เข้ารูปเข้ารอยดีกว่าครับ
ค่ะผิวพรรณดีมากเลยนะฮะพาคุณ